จ้า ถามถึงอาการคุณพ่อนิดนึงค่ะวันที่สุดที่เราได้ไปดูใจไหมคะ ไปค่ะ

คุณหมอก็ปั๊ม ไปถึงก็

องชั่วโมงได้ ซึ่งหัวใจก็ไม่ได้กลับมาเต้นอีกเลย เพราะคุณหมอ
บอกว่าระบบภายในเขา

ช่วยอย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณพ่อก่อนหน้านี้ก่อนที่ท่านจะแบบทรุดไหมคะ ก็มีบ้าง
ไม่หมดทุกเรื่อง ได้คุยอะไรกันบ้างคะส่วนใหญ่ ส่วนมากพ่อก็จะแบบเป็นห่วงน้องอะค่ะพ่อก็จะบอกว่าอย่าทิ้งน้องมี
อะไรก็คือแบบอย่าทิ้งกันอย่าทะเลาะกันดูแลน้องดีๆ
เพราะว่าน้องเขาก็เหมือนกับน้องยัง น้องยังไม่มีหลักอะไรแบบเนี้ยค่ะ

พ่อเขาจะสอนตลอดว่าเป็นพี่น้องต้องรักกันอย่าทิ้งกันเขาเป็นห่วง
ค่นี้ แล้ววันนั้นเราได้พูดอะไรกับพ่อบ้างคะวันที่พ่อแบบ เริ่มแย่แล้วก่อน
ก่อนหน้าที่จะเสียนะคะ ก็เข้าไปเขาเริ่มไม่ค่อยมีสติแล้วนะคะ
ก็เข้าไปแล้วก็จับมือเขา บอกว่าหนูหนูกับน้องรักพ่อนะ
พ่อสู้ๆนะเขาก็บีบมือนะคะเขาก็มีปฏิกิริยาตอบสนอง
แต่ว่าเราก็รู้ว่าไม่ค่อยดีแล้วอย่างนี้ค่ะ
น้องใหม่เองเป็นยังไงบ้างคะ
เสียใจค่ะเพราะมันไม่มีโอกาสได้พูดอะไรกัน
พ่อเป็นห่วงเรา
ไม่ได้ดูแลเขาเต็มที่ คือส่วนใหญ่ ลูกๆได้ดูแลคุณพ่อหรือเป็นให้พี่แจ๋
ดูไปเลย คือว่าส่วนมากเราจะ ไปมาหาสู่กันบางที
ถ้าพ่อไปเล่นงานโซนที่เราอยู่คือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ
ก็คือจะแบบนัดเจอกันนัดกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางทีก็มาหาเขาที่บ้านหรือบางทีเขาก็ไปหาเราไปเล่นงานที่ไหน
แล้วก็จะไปหากันแล้วก็โทรคุยกันตลอดไลน์หากันตลอด
คุณพ่อเป็นแบบอย่างให้เรายังไงบ้างครับสำหรับ
เรื่องคิดดีค่ะพ่อเขาจะสอนแบบ
เพราะทุกคนในวงการเนี่ยรู้เลยว่าพ่อเป็นคนดีที่แบบ
พ่อไม่เคยพูดจาแบบว่าร้ายใครช่วยเหลือคนตลอด
พ่อเขาถึงได้มีคนรักเขาเยอะแบบทุกวันนี้
แล้วก็ให้ทำวางตัวดีๆทำตัวดีๆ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
ก็คิดถึงเขาอะ

เราทำอะไรไม่ได้แล้วอะ มันย้อนไปไม่ได้อะ
คุณพ่อนี่ดูแลเราดีมาตลอดเลยไหมคะตั้งแต่วันแรกที่คุณพ่อแบบไม่มีอะไรเลยตอนนู้นอย่างเงี้ยค่ะ พ่อก็คือว่า พอ พ่อเนี่ยจะชอบแบบว่าบางเขา
ก็จะแบบมีก็ส่งเงินให้บ้างอะไรบ้างก็โทรคุยกัน
อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเป็นห่วงเรื่องพวกนี้แบบเหมือนกับว่าอยาก แล้วก็ที่คุยกัน
พ่อเขาบอกว่าเขาจะเก็บเงินแล้วก็จะแบบให้พ่อตั้งเนื้อตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็ไม่ถึงวันนั้นที่คุยกันไว้
ก่อนที่พ่อจะไปนะที่เราเข้าไปเยี่ยมอะ
พ่อเขาก็พูดไม่ได้เพราะเขาใส่ออกซิเจนครอบ
ใช่ไหมคะ เขามองหน้าเรานิ่งแต่เรารู้ว่าเขาอะจะสื่ออะไร

พ่อเขาวางฐานให้เราไว้ยังไงบ้างตอนนั้น
ที่ให้คำมั่นสัญญากับเรา

เพราะว่า เขา พ่อเราจะรู้ใจพ่อพ่อ
เราก็ได้ไปบอกแล้วว่า อย่าทะเลาะกันเลย เพราะว่ามันคือสิ่งสุดท้ายที่ทำให้พ่อ

ก็คือต้อง เป็นก็คือเป็นน้าแจ๋วตามน้าแจ๋วกับทางเราสองคนทั้งลูกอย่าง
ค่ะ ก็คุยกันอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
อือฮึก็คือทรัพย์สมบัติแบ่งสาม
ใช่ค่ะสามคนก็คือน้าแจ๋วแล้วก็ลูกสองคน
ขอบคุณพ่อที่ พ่อก็ทำเพื่อพวกหนูจริงๆอะถึงแม้วันนี้มันอาจจะไม่เป็นไปตามที่พ่อหวัง
แต่ว่าหนูก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ให้พ่อหมดห่วงแล้วก็จะดูแลน้องให้ดีที่สุดเท่าที่จะดูแลได้
ให้พ่อไปสบายไม่ต้องห่วงอะไรอีก